ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกันความรักคนโสดรักจะสะดุดเพราะปัญหาเรื่องเงินเรื่องงาน
จืดจางเพราะเงินจางครอบครัวไม่สงบเพราะต้องแก้ปัญหาที่เกิดจากญาติ
ระวังมือที่สาม สุขภาพ มีอาการไอ หวัด จาม ระบบทางเดินหายใจไม่ปกติ
จะป่วยจากความเครียดระวังอุบัติเหตุจากไฟและความร้อนของหนักตกใส่ของมีคมบาด
การเงินยังไม่ราบรื่นมีรายได้จากการลงทุนระยะสั้นหรืองานพิเศษ
ลูกหนี้หลบหลีกผัดผ่อนไม่มีกำหนดเจ้าหนี้จะตามทวงระวังการใช้เงินให้อยู่ได้ครบตลอดเดือน
การงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งที่ได้ใหม่ก็ไม่สูงกว่าตำแหน่งเดิม
อาจรู้สึกอึดอัดใจไม่มั่นคงกับงานถึงขั้นอยากลาออกที่จบใหม่จะได้งานไกลจากภูมิลำเนา
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์